เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุบนท้องถนน
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่อุดรธานีมีอุบัติเหตุรถทัวร์โดยสารชนชายคนหนึ่ง
ที่เดินข้ามตัดหน้ารถกระชั้นชิดจนเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นนั้น
ก็เป็นจุดที่เคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาแล้วบ่อยครั้ง
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสภ.โนนสูงเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถทัวร์โดยสาร
ชนคนเสียชีวิตกลางถนนมิตรภาพ
บริเวณปากทางเข้าบ้านโนนสมบูรณ์ตะบนหนองไผ่

ที่เกิดเหตุพบศพชายอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
เสื้อยืดสีเขียวกางเกงขาสั้นลายดำ
นอนอยู่ในพงหญ้าร่องกลางถนน
สภาพศพถูกรถชนคอหักหน้าอกยุบ

พบรถทัวร์โดยสารปรับอากาศชั้นสอง

ที่มีผู้โดยสารบนรถประมาณ ยี่สิบ คนจอดอยู่ริมถนน
ด้านหน้ารถมีร่องรอยของการชน

ก่อนเกิดเหตุได้แวะรับผู้โดยสารที่จังหวัดอุดรธานี

เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุมีฝนตกลงมา
จู่ผู้ตายวิ่งออกมาจากเกาะกลางเพื่อข้ามถนน

ทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง
และปล่อยให้รถวิ่งไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตร

อาจทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำได้
ด้านว่าที่ร้อยโทปิติพงศ์สุขมโนกู้ภัยมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมเปิดเผยว่า
จุดเกิดเหตุไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างและสะพานลอย
ชาวบ้านระแวกนี้จึงวิ่งข้ามถนนกันเอง
จึงเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง
ซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมาเกิดเหตุรถทัวร์ชนชายวิ่งข้ามถนนเสียชีวิต
และศพตกลงไปในร่องกลางถนนคล้ายกัน
เชื่อว่านี่อาจเป็นตัวตายตัวแทนก็เป็นได้
ส่วนเหตุการณ์นี้กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึง
ช่วยกันปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนางทองจันปานชูสิงอายุ ห้าสิบแปด ปี
แม่ค้าขายข้าวโพดที่นอนอยู่กลางถนน
หน้าร้านหมูกระทะในพื้นที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
หลังมีอาการวูบหมดสติตกจากรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างจอดอยู่ข้างทาง
กู้ภัยจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแหลมชะบัง
แต่นางทองจันทร์ก็เสียชีวิตระหว่างทาง

คาดว่าระหว่างขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเพื่อกลับบ้าน

ศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิต
ตำรวจสพเมืองตราดเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
รถเก๋งชนประสานงากับรถกระบะบนถนนสุขุมวิทสายสามตราดคลองใหญ่ตำบลท่าพริกอำเภอเมืองตราด
โดยที่เกิดเหตุพบรถกระบะอิซูซูสีขาว สี่ ประตู และรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีขาว
อยู่ในสภาพด้านหน้ารถพังเสียหายทั้งสองคัน ชิ้นส่วนกระจัดกระจายเกลื่อนถนน
ซึ่งจากการตรวจสอบภายในรถเก๋งพบว่ามีผู้เสียชีวิตสองศพ ส่วนรถกระบะมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคน
มีบาดแผลตามร่างกายและแน่นหน้าอก กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลตราด
ตำรวจสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
เห็นรถกระบะอิซูซูสีขาวขับมาจากตัวเมืองตราด

ขณะที่รถเก๋งคู่กรณีขับมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองตราด

ก่อนที่จะเสียหลักพุ่งชนประสานงากับรถกระบะอย่างจัง
เบื้องต้นตำรวจรอสอบปากคำผู้บาดเจ็บ
เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง